ติดตามบรรยากาศสดที่แยกวิทยุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากกลุ่มราศดรได้มีการยุติการชุมนุม

ณเวลานี้นะคะก็ทยอยเดินทางกลับ
แต่มีภาพบรรยากาศที่มวลชนกลุ่มผู้ชุมนุม
ได้ดูแลความปลอดภัยให้กับหนึ่งในแก่นนำ

ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีได้เลยค่ะ
ตอนนี้ที่บริเวณแยกวิทยุ
ยังเปิดการจราจรไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ารถก็เข้ามาใช้พื้นที่แล้วนะคะ
และภายหลังจากที่กลุ่มราศดรหก
ได้ประกาศยุติการชุมนุม

ซึ่งเป็นน้องอาชีวะเป็นกาดอาสานั้น
มีการนำเอาแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมออกมา

กล้องของเราจะแพนไปที่บริเวณแยกวิทยุนะคะ

ซึ่งคาดว่านางสาวพัสราวรีธนกิจวิบูลผล

ที่อยู่ในความดูแลของกาดอาสาน้องอาชีวะ
ซึ่งมีการดูแลนะคะ
แล้วก็นำออกมาจากบริเวณเวทีปลาใสของแก่นำกลุ่มราศดรหก
ซึ่งต้องบอกว่าน้องมายนั้นเป็นผู้ที่ประกาศปิดเวทีปลาใส
เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาแล้วก็ยุติการชุมนุมค่ะ
จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวเรา
นอกจากน้องมายพัสลาวรีแล้วนะคะนาง
ทางด้านของนายชัยอมรแก้ววิบูรพันธ์หรือว่าเอมมี่เอง
ก็ถูกกาดอาชีวะ ดูแลออกมาจากพื้นที่นะคะ
เพื่อป้องกันการถูกจับกลุ่มตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแยกวิทยุนะคะ
ที่แม้ว่าจะยังเปิดการจราจรไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่ว่าตอนนี้แต่ละเส้นทางนั้นมี รถเข้ามาใช้เส้นทางหมดแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนพระรามสี่รวมไปถึงถนนวิทยุด้วยขณะเดียวกันนะคะ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่เทศกิจเองก็เข้ามาทำความสะอาดพื้นที่นะคะ
ซึ่งเป็นการเข้ามาทำความสะอาดหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
สามารถเคลื่อนย้ายสามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลทั้งหมดนะคะ
ออกไปจากจุดในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ในส่วนของการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสาม
หลังจากที่มีการปิดเวทียังไม่มีการประกาศว่าในวันพรุ่งนี้
จะมีการชุมนุมจะนัดชุมนุมที่ไหนและนัดอย่างไร
ขณะเดียวกันนะคะในการชุมนุมในวันนี้
มีการเคลื่อนขบวนมาหลายชั่วโมงด้วยกันแต่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่แยกวิทยุค่ะ
วิมวลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ

ก็น้องมายแล้วก็คุณเอ๋ปรินานะครับ

ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีฮะ ค่ะ